คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งเหตุการณ์ก็น่ากลัวไม่ใช่เรื่องของแก๊สระเบิดแต่เป็นอุบัติเหตุบนท้องถนน
มอเตอร์ไซคันนี้เขาเป็นหนุ่มรายเดอร์จอดมาก็คือขี่มาดีแล้วมาจอดติดอยู่ตรงบริเวณเหมือนแยกไฟแดง
ปรากฏว่ามีรถบรรทุกคุณผู้ชมคะเบรกแตกชนเขาลากร่างเขาไป
แล้วร่างของไรเดอร์คนนี้สรุปคุณภาพคือตอนจบหน้าท้องเขาอะไส้ทะลักออกมาจากการถูกน็อตของเสาไฟเกี่ยวไปดูภาพค่ะ

คันนั้นนะเขาขี่มาตรงบริเวณนั้นเป็นแยกไฟแดงเสร็จแล้วรถบรรทุกมาด้านหลังค่ะ
คือรถบรรทุกลักษณะเหมือนเขาก็คงเขาชะลอมานะจริงก็ไม่ได้ดูเร็วมากแต่ความที่เบรกไม่อยู่อะ
ส่งของที่เป็นรายเดอร์ปุ๊บเขาก็เข้าไปอยู่ตรงใต้ท้องรถของรถบรรทุก
เหตุการณ์นี้เกิดตรงนะคะคุณผู้ชมคะสี่แยกไฟแดงตลาดสุวินทวง
ที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทราค่ะสี่โมงเย็นของเมื่อวานนี้
แล้วตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเจอรถจักรยานยนต์ฮอนเดอร์เวฟสีน้ำเงินล้มคว่ำอยู่
แล้วจะเห็นว่ามีกล่องพัสดุเนี่ยเกลื่อนกลาดเป็นจำนวนมาก
ห่างออกไปตรงบริเวณเสาไฟค่ะเป็นเสาไฟสัญญาณจราจรรถบรรทุกหกล้อ
ตามที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปสีขาวก็จอดอยู่แต่น่าเศร้าคือใต้ท้องรถของรถบรรทุก
พบศพของนายผ่านพบค่ะนอนเสียชีวิตอย่างที่บอกว่าเนี่ยค่ะ

เกี่ยวเข้าที่บริเวณหน้าท้องด้วยนะคะ
แล้วก็ถูกลากไปทีนี้เนี่ยก็ยังไปเจอกับรถอีกคันหนึ่งที่เสียหาย
ก็คือรถกระบะนะคะถูกเฉียวชน
คุณผู้ชมนี่คือหนุ่มคนขี่มอเตอร์ไซค์เสียชีวิตตรงนั้นเลย
อีกหนึ่งคน คนนี้เธอเป็นสาวขายนมเปรี้ยวอยู่ตรงบริเวณสี่แยกไฟแดง
แต่รอดตายราวกับปาฏิหาริย์เพราะปกติแล้วเธอจะยืนขายนมเปรี้ยวอยู่ตรงจุดนั้น
แล้วเวลารถจอดติดไฟแดงก็จะเดินออกไปขายให้กับรถแต่ละคันถูกไหมคะ
ทีนี้เธอบอกว่าจังหวะเดียวตอนนั้นเธอเหมือนเดินกลับไปเอาของคุณ
ไม่อย่างนั้นเธอก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งคนที่ถ้าไม่เจ็บหนักก็อาจจะเสียชีวิตค่ะ
ไว้ฝั่งนี้พอมาวางปุ๊บหนูก็หนูตั้งใจ

คลิปหนูอยู่หนูใส่ชุดมัดคอต กระบะคัน
เขาถ่ายคลิปหนูอยู่เขาบอกแล้วรถก็แล้วพุ่งมาเลย ก็ชนเลยหนูไม่รู้ว่าชนอะไรหนูคิดว่ารถชนรถกระบะ
แต่คือตอนนั้นเราวางถุงยาคูไว้ก็คือแตกหมด

ไปกับรถด้วยไปกับคนด้วย
เพราะตอนที่เธอเดินกลับไปเอาของคุณรู้ไหม
เธอจะมีตะก้าที่เธอไว้ขายขายนมเปรี้ยววางอยู่ตรงนั้น
ซึ่งไอ้ตะก้าอันนั้นก็ถูกลากไปด้วย
แต่เคราะห์ดีอย่างที่บอกว่าเป็นความโชคดีของเธอนะคะ

คือเป็นแบบนี้กระโปรงกระเป๋าหมดเลยนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะทราบสาเหตุมาแบบนี้
อย่างที่บอกว่ารถหกล้อคันนี้นะคะเบรกแตกก็เลยหยุดรถไม่ได้
ตำรวจก็ต้องนำตัวไปสอบปากคำแล้วก็ต้องดำเนินคดีไปค่ะ
ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ครับที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ช่วงนี้ทางภาคใต้เป็นช่วงมรสุมเนอะ

แต่ว่าอยู่คุณผู้ชมดูภาพนี้ฮะมีรถเก่งคันหนึ่ง

เอาเหรอ ดูนี่นะดูนี่นะอยู่เอายังไงเรามันเส้นทึบไม่ใช่เหรอ

นี่ไง โอ้ยทำไมเนี่ย

คือเหตุการณ์แบบนี้หลายคนเคยทำนะ
เห็นว่าแบบถนนโล่งไม่มีเกาะกลาง

บเลยเนี่ยโอ้โหบาดเจ็บกันไป

เกิดอะไรขึ้นกล้องวงจรปิดจากมุมบ้านตรงนี้ครับ

คือเอาความจริงเปิดไฟเลี้ยวไหม
แล้วคือคนข้างหลังจะทราบไหมว่าคุณจะทำอะไรถูกไหม

แล้วนักเรียนเขาขี่รถจักรยานยนต์มาทางตรง
เขาพยายามเบรกแล้วแต่ด้วยความที่ฝนมันตกถนนมันลื่น
มันก็เบรกไม่อยู่ทะไหลไปกับพื้นทั้งคน
ทางรถเด็กกระเด็นออกไปครับบาดเจ็บ
แต่โชคดีน้องสติดีรีบลุกขึ้นมาแล้วก็บาดเจ็บไม่มาก
หลังจากนั้นชาวบ้านก็เลยวิ่งเข้าไปช่วย
อย่าหาทำแบบนี้นะครับอันตราย

เคสของกรณีเหตุการณ์ของคุณก๊อฟปลอดภัย

บนท้องถนนที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ
ชายคนหนึ่งขับรถกระบะเสียหลักแล้วเป็นยังไงไปดูค่ะ
โอ้โหเนี่ยค่ะพลิกคว่ำแบบหลายตลบมาก

นี่นะคะขึ้นเกาะกลางเสยขึ้นเกาะกลาง

อุ้ยนี่แหละค่ะมันเกิดขึ้นตอนดึก
ก็จะเห็นว่ามืดแบบนี้ถ้าตามเวลากล้องวงจรปิด
คือตีหนึ่งสี่สิบนาทีของวันนี้แล้วนะคะ
รถกระบะคันนี้เสียหลักแล้วข้ามมาเกาะกลางที่ถนนนะคะ
เทพกษัตรีอำเภอทะหลางที่จังหวัดภูเก็ต
รถกระบะคันนี้พลิกตะแคงอยู่กลางถนน
คนขับเนี่ยเป็นผู้ชายค่ะชื่อนายสุวิทย์ก่อเจริญกิจอายุสี่สิบแปดปี
ตัวคนขับกระเด็นออกมาจากรถแล้วเขาเสียชีวิตค่ะ
นี่คือนาทีตอนที่กู้ภัยมาถึงและพยายามช่วยกันปั๊มหัวใจเขาอะนะคะ
อีกคนนึงค่ะที่มาด้วยก็คือนายวิทยาเพชรถึงอายุสี่สิบแปดปี
ได้รับบาดเจ็บที่หลังแล้วก็แขนนั่งอยู่ที่เกาะกลางถนน
เจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวเขาส่งโรงพยาบาล
และยังไปเจอว่ามีขวดเหล้าตกอยู่ด้วยนะคะหนึ่งขวด
ตำรวจมีการประสานนะรถกู้ซากเคลื่อนย้ายรถกระบะออกไป
และเดี๋ยวต้องไปสอบปากคำคนเจ็บที่มาด้วยนี่แหละ
อาจจะต้องไปดูว่าดำเนินการทางกฎหมายอย่างไรนะคะ

น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะฮะ